คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งโครงการที่จัดขึ้นค่ะ
ค้นหาผู้ที่สนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์
เพื่อไปสู่เวทีระดับโลกนั่นเองค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ผลงานวิทยาศาสตร์

ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจกับคนไทยนะ
การค้นหาผลงานหรือผลงานอังกฤษ
ได้เห็นโครงการแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ
ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ

เปิดโอกาสให้กับใครก็ตามที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์
อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปีค่ะ
ได้มาแสดงความสามารถเกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์
โดยนำเสนองานเหล่านั้นออกมาให้เข้าใจง่าย

ใช้เวลาไม่นานนะคะคือ สาม นาที
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่
สำหรับการแข่งขันนะคะมีผู้ผ่านเข้ารอบกว่า ยี่สิบ คนค่ะ

ก็มองว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจ
ทำให้คนไทยหันมาสนใจวิทยาศาสตร์
และทำให้เด็กไทยมีโอกาสก้าวสู่เวทีระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โครงการนี้จะช่วยให้คนมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย
ที่ไม่ใช่อะไรที่แบบต้องเป็นคนฉลาดมากพูดจาไม่รู้เรื่องเท่านั้น
แล้วก็การที่พอมีความสนใจในการเอาคอนเซ็ปต์มาหัดพูดหัดคิดอย่างนี้
แน่นอนว่าเด็กไทยรุ่นรุ่นถัดไปเขาก็จะต้องมี
ฉันจะฝึกฝึกภาษาอังกฤษต้องดีขึ้นแน่

แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะช่วยกันส่งเสริมกันขึ้นไป
ให้คนไปสู่เวทีนานาชาติได้มากขึ้นนะคะ

ก็จะมีการคัดผู้เข้าแข่งขันให้เหลือ สิบ คนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งจะเลือกคนที่สามารถนำเสนอได้ดี
ทั้งส่วนเนื้อหารวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษด้วย
เนื่องจากผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทย
จะต้องไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศ
ในงานเทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลก